คุณผู้ชมคะได้มีการออกหมายจับแล้วนะคะในเบ้นวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปี
ขาโจในชุมชนเทพารักษ์ที่จังหวัดขอนแก่นในเบ้นเนี่ยไปก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายยายติ๋มยายติ๋มอายุหกสิบสองปี
เปิดร้านขายของชำก็อยู่คนเดียวทำร้ายร่างกายจนยายติ๋มมาเสียชีวิต
แล้วก็พฤติการการทำร้ายเนี่ยนะดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วโอ้โห
ทำไมมันโหดอย่างนี้ครับตบหัวคุณยายจนคุณยายเนี่ยหน้าคว่ำ
แล้วก็เอาอาวุธมาเป็นคล้ายกับขวดเนี่ยค่ะไปทำร้ายร่างกายคุณยาย
คุณยายเสียชีวิตแล้วก็อุ้มคุณยายไปทิ้งข้างทางด้วย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปโรงพยาบาลนะคะเหตุการณ์เนี้ยจากการตรวจสอบเพิ่มเติม
คาดว่าที่ในเบ้นมาก่อเหตุทำร้ายร่างกายคุณยายแบบนี้เป็นเพราะว่าในเบ้นอะ
ไปขอเงินยายของตัวเองหมื่นนึงแต่ยายของตัวเองบอกว่าไม่มีเงินหรอก
ยายติ๋มมายืมไปหมดแล้ว เบ้นก็เลยไปทวงกับยายติ๋ม
ก็เลยไปทะเลาะกับยายติ๋มแล้วก็ทำร้ายยายติ๋มแบบนี้
มันใช่เรื่องไหมอะ แล้วก็ถูกออกหมายจับนะคะ อืม
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาก่อเหตุไว้หลายเรื่องอะ
คนในชุมชนบอกว่าเคยทำร้ายร่างกาย
เคยไปชิงทรัพย์ชิงมือถือของคนอื่นแต่ว่าไม่เคยถูกดำเนินคดีไง
ตอนนี้ถูกออกหมายจับเรียบร้อยส่วนลูกชายของยายติ๋มบอกว่า
แค้นมากจริงนะคะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
นายนรดลแพนุ่นอายุสามสิบสองปีคนนี้เป็นลูกชายของยายติ๋มผู้เสียชีวิตนะคะ
ติ๋มก็คือนางวนิดาแพนุ่นอายุหกสิบสองแล้วลูกชายไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
อันเชิญวิญญาณกลับบ้านที่อำเภอมันจาคีรี
นายนรดลลูกชายของยายติ๋มบอกว่าปกติไม่ได้อยู่กับแม่นะคะเพราะว่าต้องทำงาน
แม่ก็มาเช่าที่ริมถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ขายของชำเล็กน้อยอะค่ะ ก็ทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว
พี่สาวรับราชการอยู่ต่างพื้นที่ก็แวะเวียนมาเยี่ยมบ้าง
ยืนยันว่าตลอดเวลาครอบครัวไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
แล้วก็ได้ไปสอบถามเหตุการณ์จากคนในชุมชนก็รู้ว่าหลังจากยายติ๋มเปิดร้านช่วงเช้า
เดินมาคุยแล้วก็ยื้อยุดกันอยู่หน้าร้าน
ของตกหล่นเบ้นก็เดินออกจากร้านไป
ติ๋มก็เลยเก็บกวาดสิ่งของในร้านที่มันตกหล่นนะคะ
และนำขยะไปทิ้งในเบ้นก็ตามไปทำร้าย
ตามคลิปภาพที่เราให้คุณผู้ชมดูไป กล้องวงจรปิดเห็นเลยนะคะ
ว่าเบ้นไปด่ายายติ๋มตอนที่ยายติ๋มกำลังเอาถุงขยะไปทิ้ง
แล้วก็ตบหน้าโอ้โหยายติ๋มคือหัวทิ้มไปเลยอะ
แล้วก็เหมือนกับในเบ้นไปหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมา
เป็นอาวุธคล้ายกับขวดนะคะพุ่งเข้าหา
ตั้งใจจะทำร้ายร่างกายอีกตอนนั้นมีเพื่อนเพื่อนของในเบ้นอยู่ด้วย
เพื่อนก็บอกว่าพยายามจะห้ามแล้วแต่เอาไม่อยู่ห้ามไม่อยู่
แล้วก็ทุกคนก็เดินเข้าไปในซอยตอนนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดมันมองไม่เห็น
สุดทางแค่ทุกคนเดินกันเข้าไปในซอยสุดท้ายยายติ๋มก็เสียชีวิตนะคะ
ลูกชายบอกว่าพอได้รับแจ้งจากพลเมืองดีอะค่ะ
ว่าแม่ถูกทำร้ายก็รีบไปดูสภาพที่เห็นคุณแม่เนี่ยนะ
ลูกชายบอกว่าโอ้โหรับไม่ได้จริง
เลือดไหลออกปากออกจมูกหน้าบวม
กู้ชีพก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นและเสียชีวิต
ผลการชนะสูตรคุณหมอบอกว่าซี่โครงหักหลายซี่เลยนะคะ
กระโหลกศีรษะด้านซ้ายแตกร้าว
ลูกชายบอกว่าตอนเข้าไปช่วยแม่เนี่ย
สร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าสิบสตางค์
สร้อยข้อมือน้ำหนักห้าสิบสตางค์เหมือนกันที่ยายติ๋มใส่ตลอดเนี่ยนะหายไปด้วย
เหลือแค่แหวนพระที่นิ้วมือ

คนในชุมชนก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ในเบ้นไปทวงถามเงินกับยายติ๋มหมื่นนึง
เพราะว่าเบ้นไปขอเงินยายของตัวเองแต่ยายบอกว่าไม่มีให้

ก็เลยไปทวงเงินกับยายติ๋มจนทะเลาะกัน
เป็นปมในการทำร้ายในคลิปค่ะ
ลูกชายของยายติ๋มบอกว่าโกรธมากจริงแค้นมากนะคะ

พอมีข่าวว่าตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีความโกรธก็ลดลง
เชื่อมั่นว่ากฎหมายช่วยได้ค่ะ
ไม่ยอมจับถ้ารู้ตัวแล้วแสดงออกให้ผมสบายใจ
ยิ่งผมได้ยินว่ากิตติศัพท์เขาเยอะอย่างเงี้ย

คุณจะคุณคุณจะ ช่วยคนเลวหรือว่าคุณจะบำรุงคนดีนั่นแหละ
ที่เข้ามาถึงอย่างนี้ผมก็ ชื่นใจ
จากที่ผมจะต้องล้างแค้นอะไรผมลดละแล้ว
ผมลดละ ให้เป็นกระบวนการทางกฎหมายแล้วครับ
ซึ่งช่วงบ่ายนะคะนายนรดลลูกชายของคุณยายติ๋ม
พร้อมด้วยญาติพี่น้องนิมนต์พระสงฆ์จากวัดคำมูล
ประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณบริเวณใต้ต้นมะยม
ทางเข้าชุมชนเทพารักษ์ ญาติญาติโศกเศร้านะคะ
แล้วก็พระสงฆ์ได้ให้ลูกชายจุดทูบสามสิบเก้าดอก
ปักลงจุดที่ร่างยายติ๋มนอนเสียชีวิต
และกล่าวคำเชิญวิญญาณผู้ตายกลับบ้านเกิดที่อำเภอมันจาคีรี

ลูกชายจุดทูบดอกใหญ่ดอกเดียวปักลงในกระถางทูบ
พระสงฆ์ก็เดินนำแล้วบอกกล่าวดวงวิญญาณผู้ตายในบ้าน
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้าสิบเมตร
ลูกชายก็ตะโกนบอกกล่าวดวงวิญญาณของแม่นะคะ
ให้ไปสู่สุขติแล้วก็นำกระถางทูบขึ้นรถ
เดินทางไปที่บ้านคำคำแคนใต้อำเภอมันจาคิรี
ซึ่งเป็นที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ
ลูกชายก็บอกว่าเรื่องคดีความรู้ว่ามีการออกหมายจับในเบ้นแล้ว
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาหน่อย
ว่าพฤติกรรมของในเบ้นถึงแม้ว่าจะเป็นเยาวชน
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ก่อเหตุมานับไม่ถ้วนนะคะ
คนในพื้นที่คนในชุมชนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอ๋อ
เบ้นขาโจ คนเคยโดนทำร้ายโดนอะไรเนี่ย อืม
ตั้งหลายคนอย่างนี้ ควรจะพิจารณาหน่อยไหม
ว่าพฤติกรรมแบบนี้ควรจะลงโทษในลักษณะไหนยังไงนะคะ
เพราะไม่อยากจะให้ผู้บริสุทธิ์เหมือนยายติ๋มต้องมาจบชีวิต
ด้วยการกระทำของเยาวชนในลักษณะแบบนี้
ตอนนี้ก็ยังหลบหนีอยู่นะฮะมีหมายจับค้างเก่าอยู่ด้วยนะ
ก็ยังลอยนวลอยู่ในพื้นที่ได้นะครับ
มีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนแถวนี้นะครับ
พร้อมกับภรรยานะฮะ ได้ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
มาบอกกับทีมข่าวหลังจากเห็นทีมข่าวมาทำข่าววันนี้นะครับ
เขาชื่อว่านายสมหวังแพงอ่อนอายุหกสิบห้าปีนะครับ
บอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะที่ลูกชายของเขา
ออกไปยืนรอรับพระที่ริมถนนห่างจากบ้านพักไม่มากนัก
ก็เคยถูกในเบนส์เข้ามาทำร้ายร่างกาย
ขณะเกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์
ก็ร่วมกันจับกลุ่มตัวในเบนส์ไว้
ตำรวจก็มารับตัวขึ้นรถไป แต่แล้วก็ปล่อยตัวออกมา
บอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าก็เลยจับกลุ่มไม่ได้
เนี่ยชาวบ้านมาฟ้องผู้สื่อข่าวเลย อื
ตำรวจท้องที่นี่ต้องเคลียร์หน่อยนะ

ทำไมในเบ้นรอยนวลได้ขนาดนี้นะครับ
เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดตัวที่บันทึกภาพเอาไว้ได้
เขาเล่าว่าปกติยายติ๋มจะเดินผ่านหน้าร้าน
แล้วก็มากินข้าวเดินเข้าออกซอยนี้เป็นประจำ
ที่ยายติ๋มจะเสียชีวิตยังได้ใช้ให้ไปซื้อข้าวให้กินอยู่เลย
เมื่อวันเสาร์อะนะ ต่อมาวันจันทร์ก็มาเปิดบ้านพอเปิดบ้านอ้าว
เจอยายติ๋มเสียชีวิตแล้วตอนนั้นตกใจมาก วันเกิดเหตุนายวินัย
บอกว่าอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังแต่
ตอนนั้นไม่ได้ใส่ใจอะไรเนื่องจากคนแถวนี้ทะเลาะกัน
เป็นประจำก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนใกล้ชิดด้วยล่ะที่มีเหตุ
อะไรเกิดขึ้นแล้วเสียงก็เงียบไป ก็ออกจากบ้านมาก็เห็น
ยายติ๋ม นอนหมดสติลมหายใจรวยรินอยู่เลือดออกปากออกจมูก
ก็ไปเรียกภรรยาให้โทรบอกลูกชายยายติ๋มให้มาดู ส่วนภาพจาก
กล้องวงจรปิดลูกชายยายติ๋มเป็นคนมาติดตั้งกล้องเอาไว้ให้นะ
ปกติยายติ๋มไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครที่ไหน
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกหวาดกลัวมาก
เนื่องจากขณะนี้ตำรวจยังจับตัวผู้ร้ายไม่ได้
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะคนร้ายคนนี้เป็นที่รู้กันในย่านนี้ว่าเป็นขาใหญ่ประจำซอย
ผมก็ได้ยินเสียงอยู่ผมก็อยู่ในบ้านนึกว่าเขาทะเลาะกันธรรมดาเพราะว่าแถวนี้มันก็ทะเลาะกันประจำก็ไม่ได้ใส่ใจก็อาบน้ำอาบอาบน้ำให้ลูกอยู่พอจะไปซื้อกับข้าวให้ลูก ก็เลยเปิดประตูขึ้นมาเห็นประมาณสองคนยืนอยู่ตรงนี้รถกู้ภัยเข้ามาพอดี ก็เลยว่าเอ้าใครเป็นไรเขาถามผมถามเขาเขาว่ายายติ๋มโดนตีเอ้าผมก็เลยวิ่งไปจับแกน่ะ เขาไปจับแขนแกเรียกยายติ๋มยายติ๋มประมาณสามสี่ครั้ง
แกก็นอนแน่นิ่งเลยเลือดออก ออกปากออกจมูกนะตรงนี้ก็มีแผล
ก็อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็จับกลุ่มให้ได้
เพราะว่าคดีนี้ก็สะเทือนขวัญพอสมควรนะครับ
ก็ มันคนใกล้ตัวนะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะ
ทีมข่าวของเราก็สำรวจตรวจสอบต่อนะครับ ไปในซอยเทพารักษ์หนึ่ง ค่ะ
แยกแรกเลี้ยวซ้ายนี่คือบ้านของในเบนส์ผู้ต้องหานะครับ
ปกติในเบนส์จะอาศัยอยู่กับยายยายนี่ก็ป่วยนะ
แต่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเล็กน้อยไปสอบถามยายของในเบนส์
ยายนี่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลย บอกว่าเสียใจมาก
ถ้าเจอหลานอยากขอร้องให้หลานมอบตัว ยายเสียใจมากไม่คิดไม่ฝันว่า
จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เรื่องที่ยายติ๋มตายเนี่ยเพิ่งรู้
เมื่อวานนี้ก็เสียใจแล้วก็ตกใจตั้งแต่ยายติ๋มตายยังไม่เจอหน้าหลานเลย
อยากบอกยายติ๋มว่าเสียใจแล้วก็ใจหายเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมายายของเบนส์เนี่ย
บอกว่าสนิทกับยายติ๋มมากไปมาหาสู่กันตลอด ส่วนตัวยายเองสุขภาพไม่แข็งแรง
เดินไปไหนมาไหนเองไม่ค่อยได้มีโรคประจำตัวหลายโรค ที่เสียใจมากที่สุด
ก็เพราะว่าในเบนส์เป็นหลานชายคนโต ยายก็หวังจะฝากผีฝากไข้ฝากความหวังเอาไว้

เพิ่งรู้ ว่ายายติ๋มตายเมื่อวานนี้นะ
ตั้งแต่ยายติ๋มตายเราก็ยังไม่เจอหลานเลยเหรอคะ?
ยังเลย มันเขาขาทิ่มนะบุ
ถ้าอยากฝากบอกเบ้นได้จะบอกอะไรไหมยาย

จะขอร้องให้เขามอบตัว
นีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นบอกว่าล่าสุดสารจังหวัดขอนแก่น
นุมัติหมายจับในเบ้นแล้วนะคะข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวในเบ้น
ดำเนินคดีให้เร็วที่สุดส่วนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ตอนนี้ไปพบตำรวจหมดแล้ว นำตัวไปสอบสวนหมดแล้ว
ซึ่งก็กันเอาไว้เป็นพยานเพราะเป็นแค่ผู้เห็นเหตุการณ์
แต่ไม่ได้ร่วมลงมือทำร้ายยายติ๋มนะคะทางตำรวจก็เลยบอกว่า
ถ้าพยานที่ให้ความร่วมมือหรือใครที่ให้ปากคำกับตำรวจ
แล้วกลัวว่าจะมีอันตรายไม่ต้องกลัวนะตำรวจเขามีมาตรการ
คุ้มครองพยานเพื่อความปลอดภัยอยู่แล้วดังนั้นใครเจอในเบ้น
ใครเป็นพยานใครเห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมบอกตำรวจได้บอกให้หมด

คือที่เขากลัวเนี่ยเขาไม่ได้กลัวว่าเจอหน้าในเบ้นแล้วไม่กล้าบอกตำรวจ
แต่เขากลัวว่าตำรวจยังจับในเบ้นไม่ได้
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่อย่างยิ่งใหญ่ครับซอยครับชุมชนเหลือเกิน
มีคดีเยอะแยะก่อคดีอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยตำรวจก็ไม่จับ

มีอยู่คดีหนึ่งไงใช่ไหมจับแล้วก็ปล่อยมีหมายจับก็ไม่มาจับเนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่เขากลัวว่าตำรวจยังไปตามจับมันไม่ได้
เขากลัวว่ามันจะกลับมาทำร้ายเขาจะกลับมาก่อเรื่องก่อราวค่ะ
ทำไมมันถึงยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังไอ้เบ้นคนนี้เหรอ
มันถึงแบบเป็นวัยรุ่นที่แบบโอ้โหไม่กลัวใครเลยตำรวจก็ไม่จับเนี่ย
เพราะฉะนั้นตำรวจไม่ต้องห่วงว่าเจอหน้าในเบ้นแล้วไม่ต้องกลัวนะ
ว่า จะทำอะไรมาบอกตำรวจได้เลยไม่ใช่เขากลัวว่าตำรวจยังจับไม่ได้
ค่ะจับให้ได้นะคะ